พาไปที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างเพราะว่ามีเหตุที่ต้องเตือนภัยกันเอาไว้นะครับ
โอ้โหแม่ค้าสาวนี่ร่ำไห้จริงเลยครับ
หลังจากที่กลับมาที่บ้านแล้วพบว่าโอ้โหที่บ้านไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยครับ
ภาพตอนไฟไหม้เราเห็นจากข้างนอกนะอาจจะดูแบบเอ๊ะไม่เท่าไหร่
แต่ข้างในเนี่ยผมบอกเลยว่าไหม้แบบไม่เหลือจริง

ถูกต้องครับเหตุเกิดที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดบ้านโคกสว่างนาดีหมู่สิบสามตำบลโพนงามจังหวัดอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ต้องพากันระดมกำลังฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อยู่ที่บ้านหลังนี้นานกว่า สามสิบ นาทีนะครับ

ที่ผมบอกนะฮะโอ้โหร้องไห้โฮเลยครับ

พอกลับมาแล้วเห็นบ้านเธอเป็นอย่างนี้ครับ
คือเธอเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอเองแล้วก็สามีเนี่ยนั่งทำขนมหวานกันอยู่

คือมันเหมือนเป็นกลิ่นควันลอยมา
แล้วเธอก็หันไปมองก็ปรากฏ
พบเห็นกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากบ้านเธอ

ไฟมันไหม้แล้วก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็วจริงครับ
เราได้เสียบอะไรทิ้งไว้ไหม

ชาร์จโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นสองเครื่อง
คือเบื้องต้นก็ต้องสันนิษฐานเอาไว้ก่อน
มันอาจจะเป็นเพราะว่าไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ

ด้านในโอ้โหไหม้ทั้งหลังจริง
แล้วประเมินความเสียหายไว้สักเท่าไหร่

เอาล่ะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะครับ

เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะให้เป็นไปได้

ค่ะน่าจะมีแหละหน่วยงานในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
ยังไงท่านที่อยู่บ้านอยู่ช่องก็ดูอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราด้วยแล้วกัน